ย้อนรอยคดีของหมอสุพัฒน์นะครับ

จุดเริ่มต้นก็เนื่องมาจากว่าสองสามีภรรยา

เขาหายตัวไปนะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้พร้อมกัน

เมืองนนทบุรี หลังพบรถกระบะ

ที่หายตัวไปนานกว่า สาม ปี
ถูกจอดซ่อนไว้ภายในบ้านร้างหลังหนึ่ง

อดีตอายุรแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ

การหายตัวไปของทั้งสองคน
เกิดจากความขัดแย้งเรื่องที่ดิน
ที่ติดกับไร่ของพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์

น่าจะถูกฆ่าเสียชีวิตแล้ว
ตำรวจเข้าตรวจสอบบ้านพักในไร่ของพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์

ตำบลกลัดหลวงอำเภอท่ายาง

พบปืนและเครื่องกระสุนปืนจำนวนมาก
การสืบสวนขยายผลยังพบว่า
มีแรงงานชาวพม่าที่เป็นคนงานในไร่ของพันธบทเอกนายแพทย์สุพัฒน์
ซึ่งเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายอีกหลายคน
ทำงานโดยไม่ได้รับค่าตอบแทน
และบางคนถูกทารุณกรรมจนทุกพลภาพ
เจ้าหน้าที่ยังพบโครงกระดูกสามโครงถูกฝังภายในไร่หลังบ้าน
แม้ผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ไม่มีศพใดที่ระบุได้ว่า
เป็นของนายสามารถและภรรยาที่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของคดีนี้
แต่พบว่ามีหนึ่งโครงกระดูกมีร่องรอยถูกกระสุนปืนที่กระโหลกศีรษะ
ผลดีเอ็นเอระบุว่าเป็นของนายอีต้า
แรงงานชาวพม่าในไร่ของพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์
ซึ่งเพื่อนคนงานอ้างว่าพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์เป็นคนสั่งฆ่า
โดยมีบุตรชายสองคนร่วมอยู่ในเหตุการณ์
เพราะหึงหวงที่ไปผัวพันกับภรรยาคนที่สามของนายแพทย์สุพัฒน์
พร้อมให้การระบุว่าในวันเกิดเหตุ
นายอีต้าถูกยิงที่ขมับและยิงซ้ำที่ปาก
ส่วนแรงงานชาวพม่าอีกคนที่เป็นเพื่อนสนิทของนายอีต้า
หลบหนีไปได้ก่อนจะย้อนกลับมาเป็นพยานในคดี
ตำรวจจึงติดตามจับกลุ่มตัวพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์
ก่อนแจ้งข้อกล่าวหาสามคดีหลัก
คือค้ามนุษย์ ลักทรัพย์ และฆ่าผู้อื่นโดยปิดบังอำพลางศพ
ขณะที่ข้อหาฆาตกรรมสองสามีภรรยา
พยานหลักฐานทางคดียังไม่เพียงพอ
สารชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำคุกนายแพทย์สุพัฒน์ ห้า ปี
ในคดีลักทรัพย์รถยนต์ของสองสามีภรรยาชาวเพชรบุรี

ขณะที่นางสาววิลสาจันทรบัญชร

ถูกตัดสินจำคุก สาม ปี สี่ เดือน
ส่วนข้อหาค้ามนุษย์ให้นายแพทย์สุพัฒน์

โจทย์ร่วมเป็นเงินหนึ่งล้านบาท
โดยนายแพทย์สุพัฒน์ยื่นหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราว
เพื่อต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์

หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
สารเพชรบุรีมีคำพิพากษาประหารชีวิต

และนายเอกลาวหะวัฒนะบุตรชาย
ข้อหาร่วมกันฆ่าแรงงานชาวพม่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ร่วมกันฝังปิดบังซ่อนเร้นศพ
และจำคุก ยี่สิบห้า ปี สาม เดือน
นายอัคระเลาหะวัฒนะบุตรชายอีกคนที่ร่วมก่อคดี
กระทั่งวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
นายแพทย์สุพัฒน์ถูกตำรวจพม่า
จับกลุ่มที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเขตเมืองมะละแม่ง
ใกล้เขตแนวตะเข็บชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ในข้อหาหลบหนีเข้าประเทศโดยผิดกฎหมาย
และใช้บัตรประชาชนชาวพม่าปลอม

ก่อนจะพ้นโทษเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา
และถูกส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดน

ตามคำพิพากษาในประเทศไทย
ทีมข่าวเทราะทีวีรายงาน